คุณผู้ชมขาไปหลอนกันต่อเลยที่สิงห์บุรีคราวนี้ทั้งหมาเห่าหมาหอนเหมือนกันเพราะว่าอะไรน่ากลัวมาก
ลูกชายนี่นะร้องหมอปลาช่วยเหลือแม่เขาหน่อยคุณผู้ชมกรีดร้องลงไปนอนกลิ้งแบบนี้จนทุกคนในบ้านกลัวกันหมดเลยคนแถวนั้นก็กลัวกันไปด้วยค่ะ
สาเหตุนะทางครอบครัวเขาคิดว่าไปฉี่รถใส่หัวเจ้าที่
นายนัทพลพันธวีค่ะอายุสามสิบปีเนี่ยเอาคลิปเหตุการณ์ที่นางสุภาพสาพันธ์อายุห้าสิบสี่ปีไม่ใช่ใครที่ไหนแม่ของเขานี่แหละค่ะ
นอนกลิ้งไปมานะจนออกมานอกมุ้งเลยคือในคลิปเนี่ยไม่มีเสียงคุณผู้ชมแต่จริงๆคือนายณัฐพลบอกว่าแม่กรีดร้องจนสุดเสียงสุดคอคุณดูสิแม่กลิ้งไปกลิ้งมาแม่เป็นอะไร
ลูกหลานแตกตื่นตกใจค่ะเหตุเกิดเนี่ยตอนตีสี่นะแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกค่ำทุกคืนเลยแล้วก็มีคลิปตอนที่แม่เนี่ยเดินเหม่อๆคล้ายคนละเมอแล้วก็เดินไปที่ที่นอน

ได้ไหมว่าเราไปวัดมา ไปวัด ไปทำอะไรมาไม่รู้ ไม่รู้เลยเหรอวันนั้น
ส่วนหมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะบอกว่ารับเคสนี้เอาไว้พิจารณาแล้วนะบอกว่าอาการประหลาดเนี่ยอาจจะเกิดจากการไปเหยียบจอมปลวกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลงไปช่วยเหลือในพื้นที่ทันทีเลยแต่ใดๆก็แล้วแต่นะชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคุณผู้ชมนะว่าพาไปหาหมอดูพาไปหาร่างทรงแต่ยังไม่พาคุณแม่ไปโรงพยาบาลเลยอะ ถูก ต้องค่ะรวมไปถึงเรื่องของจอมปลวกเขาบอกว่าเวลาพวกปลวกอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารำคาญที่เราอยากกำจัด แต่แปลกเหมือนกันไปหาหมอแบบปกติ อะ นะฮะ เออ
พอปลวกไปอยู่ข้างนอกพอมันกลายเป็นจอมปลวกกลายเป็นสิ่งที่คนยกมือไหว้ศรัทธา อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน เออ นะครับ